คุณผู้ชมคะเวลาคุณผู้ชมไปออกกำลังกายตามสวนสาธารณะต่างเนี่ยนะคะ
นอกจากพื้นที่ที่มันเป็นย่าหรือว่าเป็นเลนส์ให้คุณได้วิ่งแล้ว
มันก็จะมีบึงมีหนองน้ำ
เพื่อให้วิ่งไปสดชื่นไปเอามองดูปลาไปมองดูเต่าไป
แต่สวนสาธารณะที่จังหวัดนนทบุรีนะคะวิ่งไปสิ่งที่เจอคืนนี้ค่ะ
ผุบผุบโผล่ผุบผุบโผล่จราเข้ค่ะ จราเข้นะคะอยู่ในหนองน้ำเลยค่ะ เอา
อยู่ในสวนสาธารณะที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
ให้คุณผู้ชมดูดีช่วยกันดูซิดูผิวหนังของเขา
หลายคนถามว่าตัวเงินตัวทองหรือเปล่า

ใช่มันค่อนข้างแข็งและลักษณะผิวหนังของเขาเนี่ยนะคะ
ปุ่มตะป่ำชัดเจนมากกว่าตัวเงินตัวทอง
ถ้าเป็นหัวตัวเงินตัวทองมันต้องแบบเรียบลู่น้ำไป
อันนี้มันมีแบบจะแง่งขึ้นมาเนี่ย
ตรงตาเขาหรือเปล่าตรงหัวเขาหรือเปล่านี่แหละค่ะ
เขาบอกว่าตัวใหญ่ด้วยนะคนที่ถ่ายคลิปนี้เอาไว้น่าจะยาวเป็นเมตร
อยู่ในสวนสาธารณะชี้เป้าก่อนละกัน
สวนสาธารณะศาลากลางจังหวัดนนทบุรี
เขาบอกว่ามีคนเอามาปล่อยหรือเปล่ามีคนไม่น่ารักหรือเปล่า
เอาน้องมาปล่อยคือตอนนี้ยังไม่ทราบข้อมูลนะคะว่า
สรุปแล้วเป็นตัวอะไรเอามาปล่อยตอนเด็กหรือเอามาปล่อยตอนที่โตแล้วเนี่ยนะคะ
คนที่ถ่ายค่ะชื่อว่านางสาววัชรีทองไทยอายุยี่สิบเก้าปีนะคะ
บอกว่าคลิปนี้ถ่ายไว้ช่วงเย็นวันที่ห้ากันยายน
ตอนแรกไม่คิดว่าจะเป็นจราเข้ก็คิดเหมือนคนที่เห็นนั่นแหละ
ตัวเงินตัวทองแต่ขอซูมดูสิซูมไปใกล้

ส่งคลิปนี้ให้เพื่อนดูเพื่อนพูดเป็นเสียงเดียวกัน
บอกจอระเข้ฟังเสียงเธอค่ะ
ถ้าจะมองว่าเป็นขอนไม้ขอนไม้ทำไมมีฟองอากาศขึ้นมาด้วยเหมือนหายใจ
หายใจ เอาผู้สื่อข่าวนะคะ หลังจากที่ได้เห็นคลิปนี้แล้วได้สัมภาษณ์คุณวัชรีแล้วลงพื้นที่ค่ะ
ไปที่สวนสาธารณะก็พยายามมองหาหน้าไหนนะจราเข้เขาชี้เป้าบอกว่าอยู่ตรงสะพาน
ก็ไม่เจอนะไม่รู้เขาไปหลบอยู่ตรงไหนค่ะ
นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีเทศบาลนครนนทบุรีนะคะ
สั่งการให้เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครนนทบุรี
ถ้าเป็นจราเข้จริงจับเร็วที่สุดคืนนี้จะเริ่มปฏิบัติการทันที
เพราะเกรงว่าถ้าทิ้งไว้มันจะขึ้นมาทำอันตรายกับคน
และนอกจากนี้จะกัดกินสัตว์อยู่ที่ในหนองน้ำเนี่ยนะหมดเลย
เบื้องต้นคาดว่าคาดท่านคาดนะคงจะมีชาวบ้านเลี้ยงจราเข้เอาไว้
พอมันเริ่มโตก็เลี้ยงไม่ไหวแล้วก็เอามาปล่อยในสวนสาธารณะ
แต่หากเป็นแบบนี้จริงนะคะนายกเทศมนตรีบอกว่า
ถ้าเลี้ยงไม่ไหวแจ้งเจ้าหน้าที่สิประสุทธิ์เขามีบอกให้เขามาเอาไปเนอะ

มันไม่ใช่หมาใช่แมวนะที่ไม่ไหวจะไปปล่อยวัดไม่ได้นะ